คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ตรวจสอบในหลายพื้นที่แล้วก็คลัสเตอร์ใหญ่
และกรณีของดีเจมะตูมวันนี้มีคืบหน้ากรณีดีเจมะตูมนะ
ดีเจมะตูมนี่ต้องดูนะ เพราะว่าเขาไปไล่ดูกล้องวงจรปิดไปดูใบเสร็จของปาร์ตี้วันนั้นน่ะ ไปดูว่าทางโรงแรมมีการปิดตามเวลาสามทุ่มหรือเปล่า
ไปดูว่าทางโรงแรมมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ปาร์ตี้ของมะตูมหรือเปล่านะผลมันอ
แต่ว่าอีกคลัสเตอร์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของโต๊ะแชร์มหาสารคาม

เรื่องโต๊ะแชร์มหาสารคามนี่ของคุณ
คือจากจุดเริ่มต้นนะคนคนเดียว
มันกลายมาเป็นแบบลามไปเยอะเลยค่ะ
ซึ่งความคืบหน้านี้การตรวจเชิงรุกจากคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ยนะคะ
ล่าสุดทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม
ก็ไปตรวจพบว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์นี้เพิ่มอีกคนนึง
คนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นสามีของผู้ป่วยรายที่สิบหกของจังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้เขาก็เลยต้องสอบสวนโรคไงคะ
ปรากฏว่าคนคนนี้เขาไปร่วมกินโต๊ะแชร์กับผู้ป่วยรายที่สองของคลัสเตอร์นี้

แล้วพอวันถัดไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ย
ก็ไปร้องคาราโอเกะที่บ้านผู้ป่วยรายที่สี่
แล้วก็เลยเริ่มมีอาการค่ะอาการก็จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส
จนมาวันที่สิบแปดมกราคม
ทีนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะคือพบว่าผู้ป่วยคนนี้เขาเดินทางไปหลายจังหวัด
ไปกรุงเทพด้วยไปนครสวรรค์ด้วยไปพิษณุโลกด้วยแล้วมาตรวจเจอเชื้อเลยสามสิบมกราคม
ทีนี้มันก็เลยทำให้เรื่องของคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคาม
มันส่งผลให้บรรยากาศภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม
ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดโต้รุ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพ
นี่นี่คือนักข่าวของเราไปเนี่ยนะคะดูสิบรรยากาศมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของไม่ได้
บางคนนะนะคือขายข้าวแกงพอไม่มีคนมาซื้อทำยังไง
มันก็ต้องเททิ้งหมดมันก็เน่าเสียแล้วบางคนก็เลยตัดสินใจออกไปขาย
ก็ขายไม่ได้เดี๋ยวก็จมทุนเลยหยุดขายซะเลย ครับ
ซึ่งสำหรับที่มหาสารคามเนี่ยนะคะ คือ ผู้ป่วยจากคลัสเตอร์นี้
มันทำให้ลามไปที่จังหวัดอื่นๆ เพราะว่าไปเจอผู้ป่วยที่ราชบุรีอีกสาม
เจอที่ขอนแก่นอีกหนึ่งด้วย ใช่อย่างที่ราชบุรีนะฮะ
ก็มีคนที่อยู่ในโต๊ะแชร์นะฮะแล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็เอาไปติดลูกคุณลูกวัย สี่เดือนเอง นะครับอืม ใช่ค่ะ
นี่แหละฮะก็เป็นคลัสเตอร์ของโต๊ะแชร์มหาสารคาม
ซึ่งเรื่องนี้นะฮะรองนายยกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุข
อย่างนายอนุทินชาญบริกูลเมื่อเช้าก็ถูกถามนะฮะ
ถามกรณีการแพร่ระบาดของโต๊ะแชร์มหาสารคามเนี่ย
ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับนายอนุทินก็บอกว่าอย่างที่บอกแหละ
เวลาเล่าเข้าปากมันก็จะเป็นเช่นนี้
จังหวัดไม่ได้ห้ามดื่มเหล้าแต่ก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับ
บางคนบอกว่าถ้ากินเหล้าแล้วใครจะมีระยะห่างได้ล่ะ
คุณอนุทินบอกงั้นก็อยากกินสินะฮะ
เพราะว่าเรื่องของงานปาร์ตี้งานสังสรรค์เนี่ยนะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่ตอนนี้สาธารณสุขเฝ้าเตือน
บอกว่าคุณอย่าประมาทคุณอย่าคิดว่างานสังสรรค์งานปาร์ตี้
ซึ่งอาจจะจัดเล็กของคุณหรือคนในครอบครัวเนี่ย
ไม่เสี่ยงแท้จริงแล้วมันเสี่ยงมาก
เขาก็เลยมาเน้นย้ำกันเรื่องนี้นะครับ
คุณผู้ชมไปดูที่แม่สอดจังหวัดตากกันบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ก็วุ่นเลยที่จังหวัดตากเนี่ยนะฮะ
ทำให้มีความจำเป็นต้องสอบสวนโรค
ว่าพยาบาลรายนี้ติดเชื้อมาจากที่ใดนะฮะ
ก็ปรากฏว่าไปพบว่ามีคนไข้รายหนึ่ง
ค้าขายอยู่ในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอด
เป็นผู้นำเชื้อมาติดพยาบาลคนดังกล่าวนะครับ
เพราะว่าพยาบาลเข้าไปตรวจรักษาคนไข้รายนี้ในตลาด

ทีนี้ทางหน่วยที่ดูแลเรื่องนี้ก็ต้องนำตัวผู้ชายคนนี้
มาตรวจหาเชื้อปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้าจริง
คณะผู้สอบสวนโรคได้ลงพื้นที่เมื่อวานเลยนะคุณนะ
ปิดร้านค้านะครับตรวจสอบร้านค้า
และขอให้พ่อค้าแม่ค้ามาตรวจโควิดสิบเก้า

ที่ต้องมีการสั่งปิดโรงเรียนในวันแรก
ของการเปิดเรียนที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับ
เพราะว่าพบว่าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ย
มีบุตรหลานซึ่งเป็นนักเรียนด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่
เจ้าหน้าที่พยาบาลอสมและกองอาสารักษาดินแดน
กว่าร้อยคนก็ต้องร่วมกันลงไป
กรองกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่สองตลาด

แล้วก็ตลาดสดพาเจริญเขตเทศบาลนครแม่สอด
มีการตั้งจุดตรวจคัดกรองรวม สาม จุด
คือหน้าตลาดกลางตลาดแล้วก็ท้ายตลาดนะครับ
ปูพรมคัดกรองบุคคลที่พักอาศัยบริเวณสองตลาดแห่งนี้

ตั้งเป้าไว้ต้องเก็บสารคัดหลังต้องตรวจให้ได้พันคน
ตรวจให้ครบนี่แหละฮะถามว่าตลาดวันนี้เปิดไหม
ยังเปิดอยู่แต่ว่ายังมีมาตรการที่เข้มงวดนะฮะ
ใช่ค่ะนี่จากที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชม
พาไปดูที่เชียงใหม่หน่อยเชียงใหม่เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เขาปิด พวก กิจการอาบอบนวดเนี่ยตั้งแต่วันที่หกมกราคม
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมพาไปดูหน่อย
เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคืนแรกเลยนะหนึ่งกุมภาเนี่ยที่เปิดให้บริการ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปทำหน้าที่ค่ะ ไปปฏิบัติงานค่ะไปทำข่าวค่ะ ครับ
ไปสอดส่องนะฮะ ไม่ได้ไปอาบอบนวดนะฮะใช่ค่ะ
อาบอบนวดและสถานบริการนวดแผนโบราณ
อันนี้เป็นสถานที่ชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่เลย
แล้วร้านเขาทำอะไรบ้างนี่เห็นไหม
ก็เตรียมความพร้อมเต็มที่ตามข้อกำหนดของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เลย
มีจุดคัดกรองด้านหน้าแบบนี้มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ป้ายบอกจำนวนว่าจำกัดผู้เข้าใช้บริการจะต้องกี่คนกี่คน
ปรากฏว่าวันแรกเราก็เลยถามนักข่าวไงว่า
เท่าที่สอดส่องดูเนี่ยคือคนมาใช้บริการเยอะไหม

จากที่เห็นวันแรกบรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นักนะคะ

ส่วนเรื่องใหญ่คลัสเตอร์ของดีเจมะตูม
ตอนนี้ต้องมีการตรวจสอบนะฮะว่าทางโรงแรมเนี่ย
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามพรกรฉุกเฉินพรบโรคติดต่อหรือเปล่า
สำหรับงานเลี้ยงวันเกิดของดีเจมะตูมวันที่เก้า

ว่ามีใครเข้าออกกี่คนมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลหรือเปล่า
เรื่องนี้มีคำเปิดเผยมาจากทางด้านของ
ที่ต้องออกมาเปิดเผยเองนะครับเพราะว่า
กรณีนี้เนี่ยทางด้านผู้มนวยการเขตสาธรณ์กรุงเทพมนครเนี่ย
ได้ยื่นเรื่องให้ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ

วันเกิดที่โรงแรมบรรยันทรีนะครับค่ะ
ก็คือสนทุ่งมหาเมฆและสนลุมพินี

เพราะว่าทางกรทมเขายื่นเรื่องมาแล้ว
ตำรวจทำหน้าที่ร่วมกับทางสำนักงานอนามัยของกรุงเทพมนครนะครับ
ตรวจสอบห้องพักก่อน
ตรวจสอบห้องพักในคืนวันที่เก้ามกราคม
คืนปาร์ตี้ของดีเจมะตูมว่ามีใครเข้าออกบ้างนะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบห้องอาหารบนชั้นดาดฟ้าของบรรยันทรี

ห้องอาหารมีพื้นที่ใช้สอยประมาณสี่ร้อยตารางเมตร
แล้วก็ในวันดังกล่าวมีคนใช้บริการอยู่ หกสิบห้า คน
ส่วนดีเจมะตูมาใช้บริการพร้อมกับเพื่อนสิบสี่คน
หลังจากนั้นสามทุ่มถามว่าห้องอาหารปิดตามเวลาไหมคุณ

ปิดตามเวลาสามทุ่มตามกำหนดของพรกรฉุกเฉิน

กับห้องอาหารปิดตามปกติเขาไม่ได้ทำผิดเรื่องเวลา

หลังจากนั้นคณะของดีเจมะตูมไปไหนต่อ

คือกลุ่มของดีเจมะตูมเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดสิบสี่คน
ก็ไปเปิดห้องพักเป็นห้องสูตรเนี่ยสามห้อง
ห้องสูตรนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยรวมแล้ว สามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางเม

ใช่เป็นห้องใหญ่เลยคุณผู้ชมเนี่ย
คือเขาเอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดมาให้ดู
แล้วปรากฏว่าทั้งสามห้องนี้นะมีการเปิดเข้าออก
คุณผู้ชมดูสิทั้งหมดยี่สิบหกครั้ง
เขาก็ดูจากพวกเทคโนโลยีในการสแกนอะไรนะประตูเข้าออกนะ
ครั้งเข้าออกแบบนี้นะฮะ
ก็เขาต้องตรวจสอบว่าการเข้าออกจำนวนมีทั้งหมดกี่คน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันมีเรื่องใบเสร็จด้วยไง
เพราะว่าร้านอาหารของโรงแรมปิดตามเวลาถูกต้องแล้ว
ทีนี้พอไปต่อที่ห้องเนี่ยมีการตรวจสอบใบเสร็จ
แล้วปรากฏว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องพัก
คือในใบเสร็จระบุเลยว่ามียอดการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอลจากมินิบาร์มาเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมคุณสืบสกุลมันกลายเป็นคำถามเหมือนกันนะ
ว่าในกรณีแบบนี้คือเขาไม่ให้นั่งทานที่ร้านถูกไหม
แต่ในกรณีของดีเจมะตูมกับผองเพื่อนเนี่ยซื้อแล้วก็ไปทานในห้องพัก
และโรงแรมจำหน่ายให้ได้หรือไม่
หรือว่าภายในห้องพักมันมีมินิบาร์ซึ่งมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บางส่วนเนี่ย
มันจัดให้อยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องตรวจสอบโดยละเอียดนะ อืม

คือเรื่องนี้ตำรวจเองก็บอกนะว่าจะต้องไปสอบถามกับหน่วยงานสาธารณสุขไง
ประเด็นกรณีนี้ว่าการดื่มในห้องพักจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่า
คุณแต่ถ้าสมมุติเกิดว่าการดื่มในห้องพักแล้วเข้าข่ายผิดกฎหมายนี่
จะมีอีกหลายกรณีนะเพราะหลายคนบอกว่าไปกินตามร้านอาหารไม่ได้
ก็เอามาดื่มในห้องพักทำไมจะทำไม่ได้เขาก็มีคำถามแบบนี้
แต่ว่าทีนี้มีการถามอีกนะฮะว่าท่านท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เรื่องของการมั่วสุมเกินห้าคนมันเป็นยังไง
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เรื่องนี้นะฮะมั่วสุมเกินห้าคนมันยังไม่เข้าข่าย

เพราะว่ามันยังไม่มีพรกรฉุกเฉินมันไม่ได้กำหนดเรื่องนี้ไว้
ปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
ก็ต้องมารวบรวมพยานหลักฐานอื่นอีก
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสอบถามความคิดเห็นและการวิเคราะห์
จากเจ้าพนักงานสำนักอนามัยด้วย
ว่ามันจะผิดตามพรบโรคติดต่อหรือไม่
หรือผิดตามพรกรฉุกเฉินเรื่องการควบคุมโรคหรือไม่

ที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้มีการเปิดเผยถึงผลการตรวจสอบโรงแรมบรรยันทรีนี่แหละฮะ
ว่าบนโต๊ะอาหารชั้นดาดฟ้า
ขณะที่ดีเจมะตูมกับผองเพื่อนจัดปาร์ตี้วันเกิด

มีการยืนยันจากทางโรงแรม

ว่าโรงแรมไม่มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

แล้วก็น้ำส้มคันน้ำบ๊วย
นี่รองนายยกรัฐมนตรีคุณอนุทิน
เปิดเผยออกมาว่าตรวจสอบโรงแรมแล้ว

เสิร์ฟแค่น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มคัน
บ๊วยน้ำผลไม้เท่านั้นเอง
ที่เห็นเป็นแก้วมันคือน้ำเหล่านี้

ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจริง
ว่าร้านอาหารปิดตามเวลาสามทุ่มจริง

กรณีของดีเจมะตูมนะฮะ

คือตำรวจเองเขาก็บอกนะว่าจะเตรียมพิจารณา
เรื่องเกี่ยวกับความผิดทั้งพรบควบคุมโรค

คือจะเรียกค่ะเดี๋ยวต้องเชิญดีเจมะตูมเนี่ยมาให้ปากคำ

เดี๋ยวพอโควิดดีขึ้นอาการโควิดดีขึ้น
ตำรวจก็จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย
นะคะ นะครับคืบหน้าทั้งหมดของดีเจมะตูม
อกจากนี้มันยังมีกรณีที่เกี่ยวข้อง